ที่ผมทิ้งท้ายไว้ในเบรกที่แล้วครับ

ก็คือประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาตินะครับ

ก็คือคุณอริสักเบนจาสิริวัลนะครับพี่ป๋อมของเรา
ซึ่งดูแลฟุตซอลนะครับนำฟุตซอลเข้ามาให้พวกเราได้รู้จักกัน
แล้วก็ตอนนี้ต่อยอดขึ้นมานะครับ

อาจจะมีปัญหานิดหน่อยเรื่องของการพัฒนา

มันต้องกลับมาที่พื้นฐานของฟุตซอลลีก

เพื่อให้กุญซือโค้ชนะครับแล้วก็สตาร์ฟ

โดยที่ไม่ต้องมาสร้างกันในทีมชาติอีกครั้งหนึ่ง

ขึ้นรวมถึงภาพรวมในช่วงเล็กแรกนั้น

เวลาจะไม่ค่อยเยอะมากแต่ว่าพี่ป๋อมน่าจะตอบได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
ภาพรวมในช่วงแต่เล็กแรกถึงเล็กสอง
จริงแล้วเนี่ยในช่วงสองสามปีหลังตั้งแต่ไทยรัฐมาทำเนี่ย
มันก็เริ่มเห็นความเข้มข้นแต่จริงผมว่ามันสูสีมานานแล้วแหละ
แต่พอด้วยกระแสของแฟนฟุตซอลช่วยตอบรับเป็นอย่างดี

เล็กแรกมีปัญหาถึงขนาดที่แน่นอนต้องนัดเปิดใจกันเลย
แล้วผมก็เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นทันทีหลังจากที่มีการพูดคุย
เลขแรกเป็นไงบ้างครับหลังจากเปิดใจพูดคุยกัน
คือจริงแล้วอย่างที่พูดนะฮะว่าเมื่อสองปีที่ ที่ผมกลับมา
นะครับแล้วก็ด้วยความอนุเคราะห์ของไทยรัฐด้วย
จริงแล้วกระแสความนิยมเนี่ยมันมาควบคู่กับกระแสหรือว่าขีดความสามารถในการแข่งขัน
ซึ่งมันสูสีนะฮะซึ่งไม่เคยเป็นมาก่อน

ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราน่าพอใจนะครับ
ทีนี้ปีต่อปีมาเราพูดถึงว่าปีแรกเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เนี่ย ก็มีการหยุดการแข่งขันไปก่อน ครับ

แล้วก็มาปีนี้นะฮะซึ่งจริงๆแล้ว
ข้อวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันก็จะมีมาจาก
เนื่องจากสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ

เขาจะรู้จักฟุตซอลมากขึ้น
ทีนี้ว่าด้วยการที่ขีดความสามารถในการแข่งขันมัน

ปัญหาที่เกิดขึ้นเกิด
มีข้อวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการการตัดสิน
อันนี้มันจะเป็นต้องพูดว่าเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
ฟุตบอลก็เผชิญอยู่ ก็เผชิญอยู่
เพราะว่าในเรื่องของ การที่แข่งขันแล้วมีผลแพ้ชนะเนี่ย
มันจะมีมุมมองที่แตกต่าง

ส่วนดีก็คือว่าคนที่สนใจฟุตซอลเข้าใจฟุตซอลมากขึ้น
แล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ ฟุตซอลมากขึ้น ครับ

ซึ่งจริงแล้วก็ต้องบอกว่าฝ่ายจัดการแข่งขันเอง
เราก็นะครับก็น้อมรับคำวิจารณ์ทั้งหลาย

เราต้องมีการประชุมใหญ่กันเพื่อทำความเข้าใจ
ซึ่งความเข้าใจอันหนึ่งเนี่ย
ก็เราจะพูดถึงเรามีการเรื่องโครงสร้าง

ก็คือในขณะที่มีการเปลี่ยนแปลงในปีนี้

เป็นหน้าที่ของสมาคมฟุตบอลโดยตรง

ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เป็นเรื่องขององค์กรอิสระ นะซึ่งครับ
ซึ่งเป็นโครงสร้างที่ผมคิดว่าเป็นโครงสร้างที่ดี
และเป็นโครงสร้างที่ปราศจาก
ปราศจาก ข้อข้อข้อที่อาจจะกังขา
ว่าฝ่ายจัดก็มาทำทุกเรื่อง

เพราะว่าอย่างเคสที่ท่านอำนวยนิมโนไปที่สนามแข่งขันของชมบุรี

หลายคนก็ถามว่าทำไมต้องทำซ้ำในเมื่อมีการส่งเรื่องไปแล้ว

คือเขาต้องเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่ทุกครั้งในการตัดสินอะไรก็ตาม

ทำยังไงให้การตัดสินหรืออะไรต่างๆเป็นที่กระจ่าง

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยต้องชื่นชมด้วยว่า

ใช่ฮะใช่ฮะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องเฉพาะเรื่องการตัดสิน
เราก็จะพูดถึงเรื่องอื่นด้วย

ก็ฝ่ายจัดเนี่ยนะฮะก็จะนำข้อทั้งหลาย
เราก็จะทำให้เห็นผลทันตา

ที่เราจะอาจจะกำลังดีเราจะพูดกันว่า

อันนั้นเดี๋ยวไว้คำถามท้ายนะครับ
แน่นอนสัปดาห์นี้นะครับมันมีการอบรม
ซึ่งโคปิสเนี่ยก็แบ่งพาร์ทได้ดีมากนะครับ
หลายวันเกือบสัปดาห์แล้วหลายสโมสรเข้าไป
คุณอริสักไปดูงานมาเป็นยังไงบ้างครับ
จริงแล้วก็ผมก็ในในช่วงที่ผ่านมานะฮะ
ก็ได้ประชุมพูดจากันหลายครั้งนะครับ
คือเรามีการจัดตั้งคณะกรรมการเทคนิค
แล้วก็ใช้ การมีส่วนร่วมของสโมสรเจ็ดสโมสร
ซึ่งเราเลือกอันดับหนึ่งถึงอันดับเจ็ดมานะครับ
ทีนี้การพูดจากันในเรื่องของในสนามเนี่ยในเรื่องของเทคนิคเนี่ย
เรามีการถกกันอย่างกว้างขวางเลย
ไม่ว่าจะพัฒนาทีมชาติมาพัฒนาระบบลีกมา
ให้เข้ากับคุณลักษณะของผู้เล่นไทย

ซึ่งอันนี้เราก็พูดง่ายอาจจะเป็นอะไรที่เป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่ง

ในเรื่องของความรู้ความเข้าใจในการระบบการเล่นของเรา
นะฮะเพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่เป็นคุณลักษณะของผู้เล่นเรา
งั้นขออนุญาตอันต้องถามตามตรงแบบนี้นะไหนมาแล้วไม่ค่อยได้เจอ

สิบกว่าปีก่อนในอาเซียนคือไม่ต้องเปิดทีวีดูได้เลย
มันกลายเหมือนไม่เชียร์เพราะว่ามันเหมือนกับมันขาด
แต่ตอนนี้เขาไล่มาแล้วบางรายการเราแพ้บ้างเอาเสมอบ้างเหนื่อยบ้างกว่าจะชนะ
แต่สุดท้ายมันเหมือนกับอุบัติเหตุนะผ่านปุ๊บ
แต่ตอนนี้เหมือนอุบัติเหตุชักจะเริ่มมาหลายครั้งขึ้น
ในมุมมองของพี่ป๋อมคิดว่าตรงนี้เนี่ยแน่นอนต่างชาติพัฒนาแต่เราจะหนีเข้าไปยังไงครับ
ผมมองอย่างนี้ฮะนะฮะจริงๆแล้วถ้าเราเปรียบเทียบเลยนะครับ
ว่าจริง ๆ แล้วเราเป็น ชาติแนวหน้า ของของอาเซียนมาโดยตลอด ครับ
ในระยะเริ่มต้นเนี่ยของเราเนี่ยตั้งแต่ปี สองพัน เป็นต้นมาเนี่ยครับ
เรามีลีกตอนปี สองพันหก นะฮะ
ณกระทั่งปัจจุบันนี้เวียดนามยังไม่มีลีก อินโดเพิ่งมี นะฮะ ครับ
พมงพม่าอะไรต่างๆนานาก็ยังไม่มีลีกนะฮะ
สิ่งที่เขาทำแตกต่างกับเราอยู่นะครับ
แต่ว่าธรรมชาติของเราเนี่ยเราทำตาม ระบบขั้นตอนที่ ที่พูดง่ายๆทันสมัยกว่าทุกๆชาตินะครับ
เมื่อก่อนเราไม่มีลีกเราก็ก็ทำแบบเขาแล้วนะฮะ ครับ
แต่เราทำแค่ประมาณ ห้าหก ปี แล้วก็ปรับเป็นระบบลีก
ซึ่งก็เป็นขั้นเป็นตอนมาในขณะนี้นะถึงจะฟุตซอลอาจจะไม่เร็วมากนัก
แต่ว่า สิบ กว่าปีนี้ก็มีพัฒนาการมา
ทีมชาติอื่นทำยังไง ผมยกตัวอย่างว่าทีมชาติเวียดนามเนี่ย
ไม่มีลีกแต่ว่า เขาเอาทีมมารวมกัน เล่นตลอดทั้งปีเลย
แล้วก็อยู่ในอยู่ในสโมสรสโมสรหนึ่งคือไทยซองนำนะฮะ
แล้วทำยังไงเขาก็จ้างมิเกลโรดิโก้ล่าสุดไป
แล้วรวมทั้งคณะของเขาอีกประมาณอีกแปดคนนะฮะ
ที่เป็นสเปนหมดเลย อันนี้คือการลงทุนของเขา นะฮะ อ๋อครับ
เขาอาจจะมีความสำเร็จมาเรื่อยๆนะฮะเป็นขั้นเป็นตอนมาเหมือนกัน
แต่ว่าวิธีนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะอาจจะไม่ยั่งยืนมากนัก
ในแง่ของถ้าเราบอกว่าเขาจะมีตัวผู้เล่นที่บริหารจัดการอยู่ สิบยี่สิบ คนอยู่ ประมาณเนี้ยครับ
อาจจะมีผู้เล่นเยาวชนเพิ่มขึ้นมา ไอ้ตรงนี้เป็นสิ่งที่เขาลงทุน ครับ
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะไม่มันก็จะไปกระจุกอยู่
ผมผมว่าเรา ผ่านมาก่อน แบบเนี้ย ใช่ใช่ กลุ่มนี้ แต่เราผ่านมาก่อน มาผ่านมาก่อนนะฮะ
แม้กระทั่งมิเกลไปที่เวียดนามเนี่ยต้องต้องใช้เวลาถึง สองสาม ปีเหมือนกันกว่าจะออกดอกออกผล ครับ
แต่ว่าเราก็ต้องชื่นชมเขาเหมือนกันในแง่ของของสิ่งที่เขาทำนะ
แต่ว่าผมก็ยังบอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันยังขัดกับธรรมชาติของการพัฒนากีฬาอยู่พอสมควร นะครับ
แล้วก็ต้องใช้เงินทุนจำนวนมากสำหรับ ตัวผู้เล่นที่มีอยู่ แค่ ยี่สิบสามสิบคน อืมครับ
แต่ว่าเราเนี่ยพัฒนาระบบลีกเพื่อเป็นอาชีพเนี่ยเราจะมีเราพูดง่ายๆเรามีตัวเลือกมากกว่าแน่
คือเราหยิบใช้หาแทนที่แต่ของเขาเนี่ยเขาต้องรักษาคนที่เขามีให้ดีที่สุด
ซึ่งฟุตซอลถ้าถ้าเราเห็นในปัจจุบันนี้มันเป็นเซต
นะฮะใน เอเชียส่วนใหญ่โดยเฉพาะหรือแม้กระทั่งในยุโรปหรืออเมริกาใต้เนี่ยนะ ครับ
แล้ว สี่ห้า คนเนี่ยถ้ามันทำงานเป็นเครื่องจักรได้เนี่ยนะฮะในถ้ามีเวลาฝึกซ้อมกันนะครับ นะฮะมันก็จะมันก็จะมี ประสิทธิภาพมีประสิทธิภาพมากเห็นความต่าง ใช่
แต่ผมไม่เชื่อในเรื่องของผมเชื่อว่าเขาอาจจะมีเป็นบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะนะ
แต่ความยั่งยืนเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะมีมากกว่า แต่การการที่พัฒนามาแล้วไล่ใกล้ เคียงเ ป็นธรรมชาติของกีฬาอยู่แล้วอื ม ครับ

โดยปกติอยู่แล้วนะฮะเราเล่นกันนะฮะความรู้ความเข้าใจเขาก็มีความรู้ความเข้าใจนะครับเขาก็มีเงินทุนนะฮะเขาก็มีสิ่งที่เขาเรียนรู้ ครับ
เราไปเก็บตัวต่างประเทศเขาไปเก็บ ตัวต่างประเทศนะฮะแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือระบบการแข่งขันของเขากับเราเนี่ยยังแตกต่างกันก็เข้าไป
คืออย่างน้อยคือตอนนี้เราปูพื้นฐานมาสักพักแล้วคุณอดิศักดิ์ก็เชื่อว่ามันต้องดี
ก็มีไปมาบ้างแต่ว่ามันยังไม่ได้ไปถึงขนาดว่าไปเลยครับไปลุยเลย
จริงๆแล้วเรามีโครงการกับสเปนเนี่ยในทุกๆปี แต่โครงการนั้นเนี่ยมันเป็นโครงการที่ มันจะต้องมาจากในส่วนของเรามากกว่านะฮะเขา ครับ
คือเขาเปิดรับอยู่แล้วแต่ว่า ถ้าเราพูดถึงในเรื่องรายได้เนี่ยเขาจะคือเขาเขาก็จะไม่ได้ให้เหมือนจริง ๆ แล้วน้อยกว่าเราด้วยซ้ำ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะสมาคมนะฮะที่จะมีโอกาสที่จะ ที่จะสนับสนุนเรื่องแต่มันขึ้นอยู่กับสโมสรด้วย
บางสโมสรเนี่ยเขาก็อาจจะไม่เห็นด้วยว่าเด็กเขาเขาต้องไป เพราะว่าถ้าเสียตัวหลักไปก็อ่อน
ตัวหลักไปอะไรประมาณนี้ก็ก็ยังอยากอาจจะอาจจะเห็นในบางนักเตะบางรายที่เราส่งไปนะฮะแล้วก็หยุดไป
ทีนี้ถ้าเราวิเคราะห์ทั่วโลกเลยนะฮะในเรื่องของทิศทางอาชีพเนี่ยนะฮะถ้าเราพูดถึงอย่างศุภวุฒิเนี่ยมีโอกาสหลายครั้งมาก
ครับ แล้วโอกาสสำคัญเมื่อเมื่อปีสองพันสิบหกเนี่ยตอนจบ ฟุตบอลฟุตซอลโลกเนี่ย ก็คือไครัตอามาตี้ ครับ
นะฮะในครั้งนั้นเนี่ยผมเนี่ยตั้งใจมากเลย เพราะว่าเรารู้ว่าเราเขาเลือกอยู่สองคน คือสุภวุฒิกับตาอีบี้
อ๋อเลือกแล้วด้วย ประธานประธานชอบตาอีบี

สุดท้ายเขาเลือกตาอีบี้ไปแล้วปีหนึ่งได้ปีละสิบกว่าล้าน ซึ่งผม
ครับ แล้วเขาก็จะมีช่วงสเปนนี่มันมีเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจด้วยอะไรด้วย
จริง ๆ แล้วตอนนี้สิ่งที่ผมคิดว่าประเทศที่ที่ดีมากๆนะฮะ
แล้วกำลังจะมาก็คือตอนนี้ก็จะมีจีน
ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเองก็ตามเนี่ยนะฮะจ้างก็
อย่างถ้าเราพูดถึงศุภวุฒิเนี่ยนะฮะ ก็ ครับ
ก็ให้มากกว่าเราไม่ไม่มาก อ๋อ
ก็อาจจะไม่คุ้มค่าที่จะไปในลักษณะนั้น
ถ้าเกิดผมถามกลับมาสมมุติทำไมต้องไปแล้ว
มีโอกาสไหมครับว่าให้หลีกเราทุ่มไปเลย
แล้วก็ให้คนทั่วเอเชียมาเล่นในหลีกเราต่างชาติด้วย
ก็จริง ๆ แล้วต้องมันต้องเป็นต้องมีโมเดลที่สนับสนุนสโมสร
บางสโมสรสองสามสโมสรผมคิดว่าทำได้
ที่จะให้ค่าจ้างในระดับนั้น
ซึ่งจริงแล้วในในในส่วนของเราเองนี่
เราก็มีผู้เล่นต่างชาติค่อนข้างมากพอสมควร
ผมเชื่อว่าเราจะได้นักกีฬาที่มีคุณภาพ
มาก อ๋อตอนนี้มันก็ต้องรอจังหวะหน่อย

แล้วก็ผมเชื่อว่าหลีกไทยก็อาจจะ
ถ้าเราเราพูดถึงในในในในเอเชียก็อาจจะ
อาจจะแค่ คนที่ไปอิหร่านมีไม่มาก
นะฮะเพราะว่าประเทศอิหร่านก็จะเป็นประเทศที่
มันจะมีเรื่องการเมืองเรื่องอะไรด้วยเขาก็อาจจะไม่อยากไปตรงนั้นนะ
ก็จะมีญี่ปุ่นกับเราเนี่ยฮะที่ที่เป็นลักษณะที่
สามารถที่จะจ้างผู้เล่นต่างชาติได้

ผมก็ผมผมตรงเนี้ยที่คุณเจ
ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเลย
ถ้าเรามีผู้เล่นต่างชาติที่มีศักยภาพ
ผมฟังแล้วมันพอเป็นไปได้เพราะสนามเราตอนนี้เหมือนพอ

เขาก็เริ่มที่จะปรับให้มันดูแบบเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น
ใช่แล้วก็สิ่งที่น่าพอใจก็คือว่าเอ่
ตัวสโมสรของเราเนี่ยนะครับ
เหนือจากถ้าเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีแค่สโมสรหรือสองสโมสรเท่านั้น
ที่ที่ ที่ขับเคี่ยวกันหรือหรือว่าเอ่อลงทุน ขับเคี่ยวกัน
นะครับ อันนี้ก็ก็น่าติดตามมันก็คงเป็นไปได้เพราะว่าอย่าง
ในกรณีอย่างของท่าเรือแน่นอนเดี๋ยวสนามเขาเสร็จ
แล้วผมเชื่อว่าหลายทีมก็คงจะตามมาแล้วมันก็จะดีขึ้น
แล้วเราก็ต้องพิจารณาเรื่องโควต้าอาเซียนเอเชียนด้วย
เราอาจจะมีการเลือกปรับตรงนี้สักนิดหนึ่ง
ถ้าเท่า เท่าที่เราเห็นเนี่ยเราจะเราจะ อ๋อครับ
บราซิลทั้งสิ้นเลย นะแต่บราซิลเนี่ยเราก็ยังไม่ผ่านกระบวนแบบ ครับ
ผมว่าเรื่องค่าจ้างผมว่าคนบราซิลเนี่ยชอบมาอยู่เมืองไทยอยู่แล้ว

เพียงแต่ว่าเรื่องของการสกรีนตัวผู้เล่นที่จะมีคุณภาพจริงๆ

เพื่อเป็นการที่จะให้เปิดโอกาสมากขึ้น
แต่ว่าเราก็ต้องคิดถึงตัวผู้เล่นเราเช่นเดียว

ผมว่าถ้าพวกอาเซียนมามันก็น่าจะสร้าง

อันนี้กลับมาที่คำถามสุดท้าย

ที่มันอาจจะต้องถึงนัดสุดท้าย

ถ้าพูดถึงถ้าคุณเจก็ทราบเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของเวลา

หมายถึงลอง ต่อ ต่อเนื่องทุกสนามถูกไหมครับ Work มาก ฮะ
แต่ว่าตรงเนี้ยเอ่อมันจะมีเอ่อต้นทุนในการที่จะจัดซื้อพวกอุปกรณ์ที่อยู่ประมาณ สองหมื่น
ซึ่งตอนนี้เราคุยเราจะคุยกับทางสโมสรแล้วนะว่า เราจะไปไปนำไปใช้อ๋อครับ
เหมือนกับให้สโมสรเป็นเจ้าของหรือว่าทางฝ่ายจัดจะ
ตอนนี้ก็จะให้เจ้าของเป็นเป็นเป็น
เป็นเจ้า ทุกทีม สโมสรอ่าเป็นเป็นฝ่ายจัดอุปกรณ์นี้ไปเลย

คือตอนนี้ช่วงแรกต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะ

ในเมื่อมันต้องมีความเที่ยงธรรมในช่วงท้ายของเล็กแรกด้วย
ก็เลยกลายว่าให้ทีมงานถ่ายแล้วสดของไทยรัฐ

เพราะว่าเผื่อมีประตูแล้วเราก็จะเอาเวลาที่เหลือตรงนั้นเนี่ย

แต่เลขที่สองเนี่ยมันจะกลับมาเป็นระบบสากลถูกไหมครับ
ก็อัตโนมัติเลยเขาฮะก็จะเป็น อัตโนมัติเลยฮะถ้าอ๋อ

ซึ่งตรงนี้ผมก็อยากจะเรียนว่า

เรามอบภาระมากให้ทางผู้ตัดสินมากๆนะในในเรื่องพวกนี้ ครับ
ซึ่งไม่ใช่เกิดเฉพาะบ้านเรามัน
มันเกิดหลาย ๆ ที่ในโลกนี้นะฮะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยจุดลงตัวที่สุดก็คือ
เรามีอุปกรณ์ที่ทันสมัย

ซึ่งแน่นอนผมก็เห็นในช่วงปลายเล็กแรกเนี่ย
คือเขาก็พยายามเต็มที่

ดีขึ้นมาจริงแต่แน่นอนด้วยความเร็วของเกมเหมือนที่
เราเคยคุยกันว่ามันก็ไม่ง่าย

ครับ คือตรงเนี้ย เอ่อแน่นอนก็คือเราเราทราบดี
ครับแล้วผมก็น้อมรับเลยในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์

หลังจากที่ สอง ปีที่ผ่านมา
เราเริ่มสร้างผู้ตัดสินรุ่นใหม่ นะฮะแล้วก็ผู้ตัดสินรุ่นเก่าด้วย ครับ

ตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีมันมันอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายด้วยในเรื่องของผู้ตัดสิน
เช่นเดียวกับเรื่องของฟุตในในเกมของแต่ละทีมนะ
ซึ่งตรงนี้ในเลคนี้เนี่ยนะฮะในในช่วงระหว่างนี้ ก็จะมีการอบรมครั้งใหญ่ นะครับอีกครั้งหนึ่งนะ
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราก็อยากจะเห็นว่าทีมนี้ส่งผู้ฝึกสอนหรือว่าผู้ช่วยผู้ฝึกสอนมาเข้าร่วมด้วย
คือคนที่ ได้รับผลกระทบจริง มาดีกว่า
เพราะเขาอยู่ในสนามร่วมกันนะครับ เวลาในในเกมการแข่งขัน ครับ
ซึ่งตรงนี้เราก็จะใช้เวลาประมาณ ห้า วันนี้
ในการ เอ่อ อบรมพุทธศิลป์ในครั้งนี้
แล้วก็มาทบทวนมา analyze ทุกอย่าง อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ครับ
ซึ่งก็อยากจะจะร้องขอว่าถ้าจริง ๆ แล้วถ้าไม่มีอคติต่อกันแล้วก็ทำงานร่วมกัน
ผมคิดว่า ไอ้ความเที่ยงธรรมจะเกิดขึ้น มันไปได้ ครับ
ถ้ามีโอกาสตรงนั้นเดี๋ยวผมอาจจะขอรบกวนไปด้วย
ไปดูบรรยากาศ ตรงนี้ชอบเก็บเป็นความ รู้เหมือนกันนะครับครับผมครับครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณอดิศักดิเบนจาสิริวัลนะครับ
ประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาตินะครับที่มาร่วมให้เกียรติกับเรานะครับ
การพูดคุยถึงแน่นอนใช้คำว่าวิวัฒนาการ

แล้วก็ภาพรวมในเลขแรกเลขที่สองที่จะเปิดฉากขึ้น
ในวันพุธที่ ห้า กันยายนนี้นะครับ
ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับกลับมาแข่งขันกันแล้ว
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นึงแล้วเดี๋ยวทิ้งท้ายกันนะครับ
ไปติดตามกันหน่อยนะครับกับเรื่องของกฎกฎิกาการแข่งขัน
เรื่องของโทษทางตรงแล้วก็โทษทางอ้อมนะครับ

เคยสังเกตไหมคะว่าในเกมฟุตซอล
เมื่อผู้กระทำผิดกติกา ทำไมบางทีมถึงได้ฟาวล์

ทั้งๆที่การปะทะ ผลัก ดึง สกัด ขัดขวาง
ใช้กำลังเกินกว่าเหตุ ถ่มน้ำลาย เข้าชน แฮนด์บอล
ก็ทำกันให้เห็นอยู่ในเกม
เอาเป็นว่าใครไม่ get เราช่วยให้คุณ get ค่ะ
ฟุตซอลจะแยกบทลงโทษออกเป็นโทษโดยตรงและโทษโดยอ้อม
โทษโดยตรงก็คือการกระทำผิดกติกาหรือการฟาวล์
ซึ่งจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อ
เกิดขึ้นในสนามการแข่งขันเท่านั้น
โดยไม่รวมพื้นที่ตะข่ายหลังประตู
ต้องทำกับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเท่านั้น
ต้องทำขณะที่ลูกบอลอยู่ในจังหวะเกมการเล่นเท่านั้น
ถ้ากระทำในสามข้อนี้ ถือว่ากระทำผิดกติกาหรือฟาวล์
และจะนับเป็นฟาวล์รวมของทีมด้วยค่ะ
โดยผู้ตัดสินจะแสดงสัญลักษณ์เช่นนี้
และเมื่อฝั่งหนึ่งได้รับโทษโดยตรง
ฝ่ายตรงข้ามก็มีสิทธิ์ที่จะเตะฟรีคิกหนึ่งจังหวะทันที
นั่นหมายความว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามเตะเข้าประตูโดยตรงไม่สัมผัสผู้เล่นอื่น
ก็ถือว่าเป็นประตูไปเลยค่ะ
ส่วนโทษโดยอ้อมจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการกระทำผิดที่ไม่ได้เกิดในสามข้อนี้
โดยผู้ตัดสินจะยกมือขึ้นแบบนี้ค่ะ
ซึ่งผู้ทำผิดแม้จะโดนค่าโทษ แต่ก็ไม่นับเป็นฟาวล์รวมทีมนะคะ
โดยฝ่ายตรงข้ามก็ยังได้รับสิทธิ์ฟรีคิกเช่นเคย

นั่นหมายความว่า หากผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเตะบอลเข้าประตูโดยตรงไม่สัมผัสผู้เล่นอื่น
จะไม่นับเป็นประตูนั่นเองล่ะค่ะ
แต่ไม่ว่าจะโทษโดยตรงหรือโทษโดยอ้อม
ถ้าเลี่ยงได้ก็ไม่อยากให้เกิด
ด้วยความปรารถนาดีจากแฟนคลับทุกๆทีมนะคะ